ของช้างป่าเข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตรเข้ามาทำลายบ้านเรือนประชาชนเห็นอยู่เป็นระยะต้นเหตุถ้าย้อนกลับไปก็คืออาหารในป่ามันหมดไงก็เป็นจากน้ำมือของมนุษย์นี่แหละนะคะ
ก็ต้องช่วยกันทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ช้างป่าไม่ได้มากันน้อยมา

สามสิบตัวบุกเข้ามาค่ะ
เพราะว่าในป่ามีภัยแรงอาหารไม่พอกิน
เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่
นอกจากนี้ในโขลงเนี่ยมันมีช้างหนุ่มด้วย
ซึ่งช้างหนุ่มเขาจะแรงเยอะชาวบ้านเขาก็กลัวเนี่ยนะคะ
โขลงนี้เข้ามาในหมู่บ้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
มาทำลายข้าวของมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงบางตัวบาดเจ็บบางตัวตายก็มี
เคยได้ยินเหมือนกันนะคะว่ามีการทำร้ายสัตว์จากช้างเนี่ย
ไปดูค่ะว่าสัตว์อะไรถูกทำร้ายในหมู่บ้านนี้นะคะ
เจ้าอู๊ดเนี่ยอายุสองปีพอทีมข่าวเราไปถึงนะก็เห็นอู๊ดเนี่ยนอนอยู่ในปลักโคลนค่ะ
นอนร้องอูดอูดอูดอูดแบบนี้ด้วยความเจ็บปวดถามว่าทำไมอะ
เพราะว่ามันถูกช้างกระทืบบาดเจ็บลุกไม่ได้
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อู๊ดถูกช้างกระทืบ
ครั้งที่แล้วโดนมาแล้วหนึ่งทีค่ะครั้งนั้นหัวแตก
หลังจากนั้นนะคะช้างเนี่ยสร้างความเสียหายกับเจ้าอู๊ดทำร้ายเจ้าอู๊ดไม่พอนะ
เฉพาะที่บ้านของพี่มานากูลเนี่ยนะคะมาเหยียบทำลายรถของลูกค้า
ที่เอามาเตรียมซ่อมด้วยรถของลูกค้าก็พังเสียหายไปอีกนะคะ
ถามชาวบ้านคนอื่นชาวบ้านบอกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละ
ทุกวันนี้อยู่อย่างหวัดระแวงกลางคืนก็นอนหลับไม่สนิท
เพราะท่านหลับสนิทไปแล้วถ้าช้างมาพังบ้านแล้ว
โอ้โหกลัวตัวเองจะตายตามไปด้วยเนี่ยนะคะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยขับไล่ช้างที่หลงโขลงออกจากชุมชน
ผลักดันมันหน่อยผลักมันเข้าป่าไปหน่อย
เพราะว่าเนี่ยค่ะกลางวันไม่ได้หลับกลางคืนไม่ได้นอน
คือสรุปแล้วนอนไม่พอออกไปทำงานก็ไม่ได้
เพราะกลัวมันจะเข้ามาพังบ้านนี่แหละ
ก็กระทบกันเป็นลูกโซ่ไปเลยนะ